และเช่นเคยครับคุณผู้ชมสำหรับเช้าวันนี้นะครับ
และคำแนะนำการลงทุนนะครับ กับนักวิเคราะห์จากครอบครัวบัวหลวง Econ Index นะครับเช้าวันนี้จากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับ บวกขึ้นด้วย บวกขึ้นด้วยนะ
จุดนี้ตอนนี้เรามองว่าแนวต้าน
ตลาดหุ้นไทยเราน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุด ถูกไหมครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามครับว่าจะมีอะไรบ้างที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยพอพอจะปรับตัวได้ถึงระดับทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ อ่านะ ฮะ อืมครับ น่าติดตามทีเดียว ใช่ ครับ
หุ้นที่ปรับตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มสาธารณูปโภค
คือทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจ
แต่ว่าโดยรวมเนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกา
เมื่อคืนนี้เรื่องของยอดการสั่งซื้อสินค้าคงทนเนี่ยออกมาไม่ค่อยดี นะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ
ซึ่งเรื่องส่งผลเรื่องค่าเงินเป็นไงบ้างครับพี่เรื่องของดอลลาร์
ก็ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มอ่อนค่าลงนะครับครับผม
ตอนนี้เนี่ยนะครับตลาดก็มีความกังวลว่าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกานะครับที่ออกมาเนี่ยอาจ
ไม่ได้โตตามที่คาดเอาไว้ นะครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย
ก็มีคือมีตัวเลขมีกรอบในใจแล้วว่าจะเป็นยังไงยังไงต่อไปถูกไหมฮะ
ซึ่งก็จะส่งผลเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
แต่ทีนี้เมื่อคืนพอตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ดีเนี่ย
เราก็ต้องมาตามต่อแล้วว่าจะเป็นยังไง
ซึ่งพอมาดูเรื่องของค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าด้วยถูกไหมฮะ
ส่งผลให้ค่าเงินบาทนะ ค่าเงินบาทรู้สึกว่าแข็งค่าใช่ไหมครับ
แน่นอนครับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตามช่วงสัปดาห์ก่อน
ว่าค่าเงินบาทเนี่ยเพิ่งจะแข็งค่าหลุดสามสิบ สามสิบห้า
ลงมาใช่ไหม สามสิบห้า หรือ สามสิบ้ สี่ ใช่ฮะ หลุดคือเริ่มแข็งค่ามากนะครับโอ ตอนนี้สามสี่แล้วนะ ใช่ไหมฮะครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูเรื่องของเงินบาทแข็งค่าเนี่ยฮะ
เราก็จะมาดูว่าเม็ดเงินที่มันเข้ามาในไทยเนี่ย มันไหลไปที่ไหนบ้าง
ใช่ครับรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเม็ดเงินเนี่ยไหลไปสู่ในตลาดตราสารหนี้

ถึงเมื่อวานเนี่ยนะครับเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเข้าตลาดหุ้นเนี่ยนักทุนต่างชาติซื้อตลาดหุ้นไทยสุทธิไปแค่ประมาณสัก
แปดพัน ล้านเท่านั้นเอง นะครับถ้าเกิดไปเทียบกับสถาบันในประเทศ ครับ
หรือพวกธนาคารกองทุนบริษัทประกันต่างๆนะครับอันเนี้ยซื้อสุทธิไปประมาณ ห้าหมื่น ล้าน ครับอื
จะเห็นว่าคนที่ซื้อช็อปหนักมาตลอดครับพี่เอก เป็นสถาบันในประเทศนะฮะ สถาบันในประเทศ

เท่าที่ดูตอนนี้ภาวะภาวะตลาดหุ้นบ้านเราเองรู้สึกว่า
ตลาดหุ้นที่เป็นลักษณะของการขับเคลื่อนอยู่ในกรอบนะครับ
เหมือนตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยพยายามหาธีมในการเล่นหุ้นนะครับ
รอบนี้จะเห็นได้ว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคในประเทศ

สัปดาห์นี้ผมคิดว่ามีไฮไลท์ที่สำคัญหลายอย่าง
นะอย่างเช่นในเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการภาครัฐเรื่องรถไฟฟ้า นะครับครับ ครับ
แล้วก็มีเรื่องกับการแก้ปัญหาเรื่องโครงการสปก.
นะครับเกี่ยว กับโครงการเรื่องพลังงาน อืม

สถาบันหรือว่ากองทุนเนี่ยนะฮะ
จะมีการเข้ามาซื้อหุ้น

สิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยก็เป็นช่วงปิดไตรมาสสอง

ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะครับ

ปิดสวยๆเลยนะนะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกครับ ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูปริมาณการซื้อขายของสถาบัน

จะซื้อสุทธิมาหมื่นหนึ่งแล้วฮะ

แล้วจากอดีตที่ผ่านมานะครับเอกก็ต้องบอกว่า

หรือกลุ่มแบงค์นะครับ
รวมไปถึงโรงพยาบาลด้วย

เรามองว่าราคาน้ำมันครึ่งปีหลังจากนี้จะเป็นไงบ้างครับ

เพราะว่าราคาน้ำมันดิบตอนนี้ลงมาเยอะมากเลยนะครับ

เรามองว่าครึ่งปีหลังน่าจับตานะเพราะว่า
เรามองหรือทำในเรื่องตัวราคาน้ำมันเนี่ย
จะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรล

ซึ่งถ้าราคาน้ำมันมันมีการฟื้นตัว

ทำให้หุ้นพลังงานกลับมาคึกคักก็ได้

ในเรื่องของภาคของตัวตลาดหุ้นแล้วกันนะครับว่า

Sideway up ขึ้นมาหรือค่อยขึ้นมานะครับ ค่อยๆปรับตัว
ใช่ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้เรื่อยๆถูกไหมฮะ ครับ

คงต้องเลือกหุ้นหรือเลือกธีมให้ถูกกับการลงทุนนะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็นำหุ้นมาฝาก สอง ตัวด้วยกันใช่ไหมฮะ

ระดับปัจจุบันนี้นะครับเราสังเกตเห็นว่า
การลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งสถาบันหรือว่านักลงทุนรายใหญ่ๆนะครับ ครับ
จะมีการหมุนอุตสาหกรรมไปเล่นนะครับ
คือเล่นอุตสาหกรรมนี้ซื้อขายจนเต็มมูลค่า

หุ้นหลายตัวเนี่ยปรับตัวได้ดีกว่าตลาดนะครับ
แล้วก็มีหลายตัวที่ขึ้นไปแล้วนะครับ
เราก็เลยมามองหาหุ้นที่อยู่ในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง

แล้วก็อาจจะได้โปรเจกต์จากภาครัฐด้วยนะครับ

เห็นได้ว่าราคาปัจจุบันเมื่อวานปิดดีทีเดียวนะสามสิบบาทนะครับ ครับ อ่า
แล้วก็ราคาหุ้นก็เริ่มมีการฟื้นตัวตามราคาหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง ครับ
กรอบบนตอนนี้เรามองไว้ที่ประมาณสัก สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบสี่ บาทต่อหุ้น ใช่ครับ
เร็วๆนี้ก็คงจะมีการเรื่องความชัดเจนเรื่องของของโครงการรถไฟฟ้าความเร็ว สูงของทางภาครัฐรถไฟฟ้าใช่
ที่อาจจะเป็นลักษณะของการทำก็ได้นะครับในแง่ของ ราคานะครับ อ่า คร
ปัจจุบันถือว่าราคาลงมาลึกมาก ดูจากชาร์ตนะโอ้โหลงมาเยอะทีเดียวนะครับ
ครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงหน้าฝนถูกไหมฮะ ใช่ใช่นะฮะ
แล้วก็ปัจจุบันราคาตอนนี้มันเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะครับครับ
ส่วนตัวชาร์ตเราเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเริ่มมีการขัดแย้ง
หุ้นมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้ครับ ใช่ ครับ อาจจะเป็นจุดกลับตัวก็ได้

การคือออกยังโตอยู่แต่โตน้อยกว่าที่คิดไว้เยอะ
นะครับซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หุ้นเริ่มปรับตัวลงมาเยอะนะครับ
อันนี้ก็ต้องมาตามดูครับว่าเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคที่พี่เอกมองไว้นะฮะ
เรื่องของเม็ดเงินจากการลงทุนจากสถาบันในประเทศ
จะช่วยดันตลาดให้ปิดสวยๆเดือนนี้

ตรงนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับสำหรับเรื่องของการลงทุนนะครับ
แล้วก็กลับมาติดตามข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจ

ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณพี่เอกธนรัฐอิสรกุลนะครับ

รวมทั้งพี่มาร์คปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
นี่คือทั้งหมดของเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับ